ต้องพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันก่อน

ไปกับพี่ดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงิน
นักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮา

ตลอดการเดินทางที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาตีกันตลอดเลย

เป็นลูกทุ่งสายบุญสุดเลย
และเนื่องในวันเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการทำบุญ

ที่วัดป่าเจริญราชจังหวัดปฐุมธานี
โดยทั้งคู่เนี่ยพาพลอยไปไหว้ขอพร

เรียก ได้ว่า อิ่มบุญมากๆ ใช่ค่ะสวยจังสวยกว่า องค์นี้เนาะ

ที่หันหน้ามาพึ่งวัดเนี่ยนะ
เพราะว่ามาแล้วรู้สึกสบายใจ
คือมันทำให้เรามีสติในการทำงาน

ยังเล่าเรื่องราวที่ทำเอาพลอยเนี่ยขนลุกเลยคุณผู้ชม

ตอนที่เขามาปฏิบัติธรรมครั้งแรก

โอ้โหพี่เนี่ยนะมาวันแรกเจอเลย

มาแบบสวยงามอยู่บริเวณหน้าห้องที่
จะไปนอนปฏิบัติธรรมแล้วเวลาไปนอนเนี่ย

เธอก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่า
วันนี้จะมาปฏิบัติธรรมนะ
ปรากฏว่าท่านเลื้อยหายไปเลยพี่แจ
ใช่ค่ะด้านสาวก้านตองนะ
บอกว่าโอ้โหหนูก็เจอเหมือนกันพี่

โดยเฉพาะวันที่สามโอ้โห

จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ก้านตองเล่าให้ฟัง
ที่สำคัญคุณผู้ชมดูให้จบนะ

วันที่สามทีนี้วันที่สามนี่คือทำหนูร้องไห้เลย

จะจะเอาหัวขึ้นอย่างนี้ ขึ้นไม่ได้
เราได้แต่เงยหน้าขึ้นอย่างนี้

ท่านร้องไห้นี่ก็ร้องไห้เพราะว่าไม่รู้ร้องไห้ทำไม
เพราะว่าท่านมาพูดว่าเราคือลูกของเขาเขารอนำมานานมาก
อันนี้คือสามวันที่ฝันต่อกัน
และอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้ทำบุญทำทานกับน้องคนนี้ด้วย
บอกตัวเลขน้องทีงั้นน้องกลับบ้านไม่ได้

ไหมพี่ นี่เลขลอตเตอรี่พี่ตัวนี้เลย
อะไร สามห้าแปด สาม ฟังอีกครั้งนะคะ
ก็คือนี่ไงไม่ได้บอกลอตเตอรี่นะ
คืออะไร อ่า สามก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นี่ก็คือปฏิบัติศีลห้าข้อ และก็ ปฏิบัติศีลแปดข้อ อ๋อ แปดล่ะ
นั่นแหละชีวิตคุณจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
พลอยดั้งยุกยุกยิกยิกกันเป็นอะไรกันนะ

รู้เลยว่านี่ไม่เหมาะกับการเข้าวัดคือนั่งสัมภาษณ์ไปสักพัก
ดึงการตบบอกอุ๊ยเราก็หันไปเป็นอะไร

แต่เราก็จะไปทำร้ายสัตว์ในวัดก็ไม่ควรค่ะ
ก็เลยนั่งให้สัตว์เขากัดอยู่อย่างนั้นนะคะ
แต่ได้ตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมก็ถือว่าคุ้ม

กำลังคิดอยู่ว่ามดต้องตีเป็นเลขอะไร
พี่แจ๊คเราจะตีมดทั้งรังเป็นเลขไม่ได้
เลขสี่ไหมมดมีสี่ขา

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ